คดีนี้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง
กรณีที่เด็กขวบหกเดือนแล้วเสียชีวิต
ปรากฏว่าล่าสุดไปเจอขนจากอวัยวะเพศ
อยู่ในช่องคลอดของน้องคนนี้

น่าสงสัยและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง
แม้ว่าครอบครัวบอกจะไม่ติดใจก็ตาม

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้าน
หมูม่นอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินครับ
ไปคุยกับนางพจนาจันนาเม็ดอายุห้าสิบสี่ปี
ญาติของนายจีรพันธ์หรือว่านายเหน่งแจ่มแจ้ง
อายุยี่สิบหกปีเป็นพ่อเลี้ยงนะครับ
เธอเล่าบอกว่านางสาวปรางแก้ว

อายุยี่สิบห้าปีแม่ของน้องรินเนี่ย
คบหากับนายเหน่งแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้

โดยทั้งเธอกับญาติเนี่ยต่างก็ช่วยกันเลี้ยงน้องรินมาด้วยดีตลอด
สิงหาคมที่ผ่านมาน้องรินกินไก่ทอดกับมังคุด
แล้วจากนั้นน้องรินมีอาการอุจจาระไม่ออก
แต่จากนั้นก็มีอาการอาหารเป็นพิษอาเจียนตลอดเวลา
สิงหาคมนะครับอาการของน้องรินไม่ดีขึ้น

แต่วันนั้นมันเป็นวันหยุดหมอไม่เข้าเวร
ญาติก็เลยพาน้องรินไปที่คลินิกในตัวอำเภอ
ซึ่งหมอให้น้ำเกลือแล้วก็ให้เกลือแร่มาดื่ม
แต่อาการของน้องรินก็ยังไม่ดีขึ้น
มาสิบเจ็ดสิงหาคมครับน้องรินยังอาเจียนนะ
แล้วก็ชักคราวนี้เยอะเลยจนหมดสติ
จึงพาน้องรินไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลสมเด็จ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลน้องรินเสียชีวิตแล้วครับ
นี่แหละฮะมาดูผลการชนะสูตร
อย่างที่ผมโปรยไปตอนต้นครับคุณผู้ชมครับ
ไปเจอขนจากอวัยวะเพศอยู่ในช่องคลอดของน้องลิน
แล้วอวัยวะเพศของน้องรินเนี่ย
มีร่องรอยคล้ายถูกกระทำชำราว
ซึ่งนางพจนาวิงวอนขอให้สังคมบอก
อย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งสรุปว่าคนในครอบครัวทำ
นะคือขอให้รอผลชนสูตรจากแพทย์อย่างละเอียดเสียก่อน
ถ้าผลชนสูตรออกมาเป็นยังไงครอบครัวจะยอมรับ

หลังจากนำร่างไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ญาติก็ไปรับศพกลับมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดโพวนาราม
สาเหตุที่ต้องทำชาปนกิจทันทีเนื่องจากน้องรินเนี่ย
เสียชีวิตมาหลายวันแล้วประกอบกับช่วงนี้เนี่ยโควิดมันระบาด
สำหรับความเคลื่อนไหวที่สพสมเด็จนะฮะ
ตำรวจเนี่ยสอบปากคำแม่กับพ่อเลี้ยงของน้องลินตลอดทั้งวันเลย
แม่ของน้องรินเนี่ยบอกว่าตอนนี้เธอเครียดมาก
แล้วก็กังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าสามีเนี่ยตีน้องรินจริงแต่ก็ไม่ได้ตีบ่อย
อีกทั้งก่อนหน้านี้น้องรินก็เคยประสบอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้นมาแล้ว
ฟังแม่แท้ไปแล้วมาฟังพ่อเลี้ยงบ้างในเหน่งฮะค่ะ
เน่งก็ยอมรับบอกว่าใช้ไม้คันเบ็ดเนี่ยตีน้องลินจริงแต่เป็นการปรามและสั่งสอนนะฮะ
ว่าน่าจะมาจากคนในครอบครัว
คุณผู้ชมลองฟังดูว่ามันเป็นเหตุเป็นผลไหมนะ
เขาบอกว่าทุกคนใช้ของร่วมกัน
แต่อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า
เส้นขนนั้นมาตกอยู่ในเสื้อผ้าของน้องริน
ทั้งนี้ยืนยันว่าเขาไม่ได้กระทำชำราวน้องรินอย่างแน่นอน
เพราะว่าเขาก็รักน้องรินเหมือนลูกของตัวเองครับ

กับการที่ขนเพชรไปอยู่ตรงนั้นของลูกสาว

แต่ว่าเราได้ทำร้ายลูกสาวจริง

ตำรวจว่ายังไงล่ะพลตำรวจตรีสมนึกมิควาน
เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ ส่วนไอ้ขนจากอวัยวะเพศที่ไปเจอ
ในช่องคลอดเนี่ยแม่ของน้องก็อ้างบอกว่าน่าจะเป็นของเธอ
เพราะว่าใช้ของในบ้านร่วมกันซักผ้าร่วมกันแต่ตำรวจยังไม่เชื่อครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาแม่กับพ่อเลี้ยงนะครับ

เสพยาเสพติดประเภทหนึ่งเพราะว่าผลตรวจปัสสาวะของทั้งคู่

แล้วก็แจ้งเขาหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นกับพ่อเลี้ยงเอาไว้ก่อน
ส่วนจะเป็นการเข้าข่ายข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายหรือไม่นั้นต้องรอผลการชันสูตรจากแพทย์อย่างเป็นทางการอีกครั้ง
รวมทั้งผลการตรวจสอบร่องรอยจากร่างของน้องรินว่ามีการล่วงล่วงละเมิดหรือไม่
จึงจะสามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
วันนี้นะครับตำรวจจะนำตัวทั้งสองคนไปฝากขังไว้ที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์โดยท้ายคำร้องนั้นตำรวจคัดค้านการประกันตัว คือศพเนี่ยเผาไปแล้วล่ะอืม
แต่หมอก็ได้ตรวจตอนนั้นแล้วคราว นี้เลยต้องดูว่าหมอจะชี้ว่า ร่องรอยแบบนั้นมัน น่าจะเกิดจากอะไร อืมฮะ